เราก็จะต้องมาดูดวงตรวจสอบดวงชะตากับ

ปกติอาบน้ำก่อนนอนแต่เขาไม่ได้นอนมาอาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะ

ที่จะให้หมอไก่ดูวันนี้มาตรวจสอบดวงชะตากันนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าหมอไก่จะมาพูดถึงราศีที่ดวงเนี่ยพลิกจากหน้ามือไปเป็นหลังมือ

ใช่ค่ะทั้งสี่ราศีต่อไปนี้นะคะก็คือดวงชะตาเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงไป
ไม่เหมือนเดิมมาดูกันเลยนะคะราศีแรกที่ดวงชะตามีการเปลี่ยนแปลงไปนะคะ
ก็คือชาวราศีเมษค่ะ

ใช่ค่ะชาวราศีเมษนะคะจะมีการเปลี่ยนแปลงในแง่ของพวกเรื่องเงินเงินทองท

เนื่องจากพระราหูที่จะมีการย้ายราศีในวันที่สิบเดือนหน้านี้นะ

ก็จะย้ายเข้าสู่เรือนการเงินหรือว่ากระดุมพระของชาวราศีเมษ

ส่งผลทำให้ชาวราศีเมษการเงินไม่เหมือนเดิมแล้ว

นะคะการเงินของชาวราศีเมษเนี่ยเรียกได้ว่าดีขึ้นอย่างม

นะฐานะของชาวราศีเมษเนี่ยเรียกได้ว่าจะขยับขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง

อ่าดีขึ้นเลยต้องหาชาวราศีเมษเลยต้องเกาะเอาไว้

เพราะว่าการเงินของเขาเนี่ยโหดีขึ้น

ในเรื่องของการหาเงินหาทองเนี่ยโอ้โหไม่ใช่เรื่องแบบไม่ใช่เรื่องยาก

ดีขนาดนี้ต้องระวังอะไรไหมคะ
ในเรื่องที่ต้องระวังเนี่ยอาจจะต้องระวังในเรื่องของการลงทุนที่มีความเสี่ยง

ก็คือจะให้ทั้งผลดีและผลเสีย

ก็คือพระราหูหมายถึงความใจร้อนหุ่นพันแล่น
ถ้าสมมุติว่าเราใจร้อนไปเนี่ยโอ้โหมีสิทธิ์มีสิทธิ์จะเสียมีสิทธิ์จะเสียเงิน
เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะทำอะไรต้องใช้สติ

โดยเฉพาะเรื่องของการลงทุนด้วยใช่ไหมคะ

เยอะมากคิดว่าช่วงนี้เงินได้มาง่ายได้มาเยอะ

สำหรับการที่จะลงทุนอะไรที่มีความเสี่ยงในช่วงนี้
สำหรับราศีเมษนะคะมีเงินก็เก็บ

ส่วนราศีต่อไปที่พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือก็คือ

พระราหูที่กำลังจะมีการย้ายราศี
จะย้ายเข้าสู่เรือนกรรมะ

พระราหูหมายถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลง

ก็จะหมายความว่าการงานมีการเปลี่ยนแปลงแล้ว

ชาวราศีสิงศ์เนี่ยมีโอกาสที่จะได้ทำในสิ่งที่ตัวเองเนี่ย

แต่ว่าอาจจะยังไม่มีจังหวะได้ลงมือทำ

มีโอกาสที่จะได้ลงมือทำในสิ่งที่ตัวเองเนี่ย

คือถ้าวางแผนมาแล้วเขียนโปรเจกต์มาแล้ว

มีโอกาสนะคะอย่างบางคนเนี่ยอยากจะย้ายงานออก

ว่าบางคนที่อาจจะเหมือนกับว่าอยากจะไปศึกษาต่อเรียนต่อ
ก็มีโอกาสมีโอกาสสูงมาก
คือสำหรับน้องหนูที่จะเรียนต่อก็ว่ากันไป
ใช่เลยค่ะนะคะหรือว่าถ้าบางคนที่แบบ
ไม่ได้มีแผนในเรื่องของการโยกย้าย

ก็จะมีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงภายในองค์กร

ในเรื่องของการได้รับผิดชอบงานใหม่ หน้าที่ใหม่เออ

จากอยู่ชั้นหนึ่งอาจจะย้ายไปอยู่ชั้นสอง
อะไรประมาณนั้น ซึ่งย้ายแล้วดี เหมารวม
แปลว่าดีถูกไหมคะ อ่า ดีดีต้องย้ายก่อนแล้วจะดี
ถ้าเกิดบางคนบอกไม่มีอะไรเลยไม่มีความเคลื่อนไหวเลย

อ่าได้ค่ะการจัดโต๊ะโต๊ะทำงานใหม่ ของตัวเองเนี่ย ค่ะ

พลิกจากหน้ามือมาเป็นหลังมือเลยค่ะ

ช่วงที่ผ่านมาโอ้โหถ้าพูดไปมันหนังชีวิต

มันไม่ค่อยสมปรารถนาในสิ่งที่ตัวเองหวัง
แต่พอพ้นเดือนสิงหาคมเมื่อไหร่

เขาเรียกว่าเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นแบบดีมากเลยนะคะ

มันก็จะคลี่คลายไปทิศทางที่ดีขึ้น
ดวงเนี่ยจะเด่นทั้งเรื่องของการงานด้วย

มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่กำลังทำอยู่นะคะ

ใช่มีงานก็ต้องมีเงิน

เงินเยอะแล้วก็มีโอกาสได้โชคลาภอีกด้วย
สำหรับราศีกันเนี่ยนะ

ยังไม่หมดนะอันนี้คือเรื่องของราศีกัน
ก็คืออุปสรรคที่เคยมีอะไรที่มันเป็นปัญหา

ก็ทำใจให้มันสบายเอาไว้ก่อนก็แล้วกันนะคะ

พลิกจากหน้ามือไปเป็นหลังมือก็คือ

หลังจากที่พระราหูมีการย้ายราศีนะคะ

ส่งผลทำให้เรื่องของการเงินการทองของชาวราศีตุล

โดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจการค้าอยู่

มีโอกาสที่จะได้ขยับขยายธุรกิจการค้า

ขยายบริษัทขยายช่องทางการขาย

ใช่เลยค่ะนะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะได้โชคลาภจากที่ไกล

เขาเรียกว่าแบบขยับขยายไปไกลมาก

ถือว่าเป็นแบบราศีที่แบบว่าน่าจับตามองเลยทีเดียว

แต่คืออย่างนี้ค่ะก็คือด้วยความที่งานมันเยอะ
งานมันหนักคือชาวราศีตุลเนี่ยจะต้องแบบเหน็ดเหนื่อยมาก

ทนไว้ยังไงประสบความสำเร็จแน่นอน

ระยะเวลาของช่วงนี้คือตั้งแต่ช่วงไหนถึงช่วงไหนคะ
หลักเลยเนี่ยก็คือในช่วงแบบว่าที่เหลือถึงปี

ครึ่งปีหลังต่อจากนี้เป็นต้นไป
โอ้โหสำหรับสี่ราศีนี้บอกเลยว่าคุณคิดจะทำอะไรในช่วงนี้นะ
ถือว่าเป็นช่วงที่ดีจังหวะชีวิตที่ดีของคุณเลยแหละ

แต่ว่าใครที่ดูแล้วเอ๊ะทำไมฉันยังดวงไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้
คุณผู้ชมเข้าไปส่งวันเดือนปีเกิดของตัวเอง
เพื่อจะให้หมอไก่ตรวจสอบดวงชะตากันได้นะคะ
เพราะว่าวันนี้มีหนึ่งผู้โชคดีที่จะได้รับการตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่
แต่ว่าก่อนอื่นแนะนำก่อนว่าผู้โชคดีของเราจะได้รับด้านหน้านี้คือ
วัตถุมงคลนี้นะคะมาจากเมืองเก่าเลยนะคะ
พระนครศรีอยุธยานะคะจากวิหารหลวงพ่อมงคลบพิตรค่ะ
ชิ้นแรกก็จะเป็นพระกริ่งนะพระกิ่งหลวงพ่อมงคลบพิษ
แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็นพระคาถาบูชาหลวงพ่อค่ะ
และแน่นอนวันนี้มีหนึ่งท่านผู้โชคดีได้แก่คุณ
คุณกริชวรรณพันแสงค่ะเกิดวันที่หกธันวาคมสองพันห้า
ถามมาเรื่องของการงานเลยค่ะแบบเนื้อเน้นเลย
การงานจะได้งานใหม่ที่ดีกว่าเดิมในเดือนกันยายนนี้ไหมคะ
การงานนะคะดวงมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลง
ชัดเจนมากดวงได้ย้ายแน่
แล้วว่าการงานเนี่ยมีโอกาสที่แบบว่าจะได้งานดีกว่าที่เก่าอืมอ่า

แล้วก็ดวงเขาจะมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของพวกผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ อ๋อผู้ใหญ่หนุนหลังอุปถัมภ์ค้ำชู คอยช่วยเหลืออุปถัมภ์
ใช่เลยค่ะเรียกว่ามีแบ็คเลย เฮ้ยแบ็คดี
ดวงดีมากนะคะแต่ว่าเวลาเข้าไปเนี่ย
อาจจะหนักอกหนักใจในเรื่องของแบบการเมืองในที่ทำงานนิดนึง
แต่ว่าไม่ใช่สาระสำคัญการงานถือว่าโอเค
อยู่ที่ตัวเราก็คือการงานของคุณกริชวัลเนี่ยถือว่าโอเคเลย
มีคำแนะนำอยากจะบอกไหมคะหมอไก่
อ่านะคะเวลาที่จะเริ่มงานใหม่เนี่ย
แนะนำว่าให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของพวกแสงสว่าง
แสงสว่างเช่นในเรื่องของการถวายปัจจัยค่าไฟก็ได้

แต่เพราะว่าจะเป็นในเรื่องของการเสริมดวงการงานโดยตรงค่ะ
จริงแล้วทุกคนสามารถไปเสริมดวงเรื่องของการงาน
เกี่ยวกับแสงสว่างแบบนี้ได้เหมือนกันถูกไหมคะ
ได้เช่นกันค่ะก็แนะนำให้คุณคุณกริจชวันเนี่ย
ลองไปทำบุญเสริมดวงกันดูแต่ว่าช่วงนี้
ถือว่าเป็นช่วงชีวิตที่ดีเกี่ยวกับเรื่องของการงานของคุณกริชวัลเลย

คุณกริชวันคุณได้รับวัตถุมงคลด้านหน้านี้ไปนะคะ
และอย่างที่บอกใครอยากเป็นผู้โชคดีแบบนี้
ง่ายมากคุณผู้ชมเข้าไปติดตามเรา
ใน เฟซบุ๊กแฟนเพจตลอดข่าวนะคะ
วันไหนที่เห็นโพสต์ของหมอไก่ขึ้นมาเข้าไปคอมเมนต์กันไว้ได้เลย

พร้อมกับเรื่องที่คุณอยากจะถามหมอไก่นะคะ
เราจะคัดเลือกผู้โชคดีมาสัปดาห์ละหนึ่งท่านนะคะ

อ่านะคะเดี๋ยวเรามาเช็คดวงในเรื่องของการเงิน

และสามราศีที่มีโอกาสสมหวังสมใจในเรื่องของการเงินและโชคลาภ